แต่ว่าจริงๆทำให้มันได้คะแนนโดยไม่ผิดเลยนี่มันยาก
เขาก็เลยบอกว่าโอเคถ้าอันไหนที่ทำดีอยู่แล้ว

ยิงแตกแล้วเนี่ยเอาให้มันละเอียดมากกว่านั้น
เวลาแข่งเนี่ยมันจะได้มีมี margin เหลืออยู่

ทุกคนก็มาจับไม้จับมือว่าโอเคแซม

แต่ you ก็ยังทำให้พวก I ยังมีความหวังอยู่

คติของผมคือฝันไปเรื่อยๆนะแต่ฝันไม่มี

ทุกคนทำได้นะครับ

จะขับเครื่องบินกัน ทุกๆ
เสาร์อาทิตย์นะครับเพราะช่วงนั้นเนี่ย

ให้หยุดเล่นกีฬาที่มันเสี่ยงนะครับ

พอดีมีเพื่อนนักบินคนหนึ่งเขาก็แนะนำให้มาลอง
เป้าบินดูครับ ครั้งแรกก็เข้ามาดูว่า
กีฬาเนี่ยที่หัวหมากเนี่ยมันใกล้บ้านนะครับ
แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางเยอะ
ก็มาดูแล้วปรากฏว่าที่เนี่ยเขามีกีฬาอยู่สามประเภทตอนนั้นนะครับ

พอลองยิงไปสักเดือนหนึ่งเนี่ย

โดนบ้างไม่โดนบ้างโดนมันมีมากกว่าไม่โดน
แต่ว่าพอโดนแล้วเนี่ยต้องโดนให้ถูกต้อง

พ่อบินเห็นเขาคัดตั
ก็มีการแข่งขันกันเราเรา
ลองทำดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ

หกเดือนก็มีเข้าเข้ารอบ

ตอนนี้ก็ไปซื้อปืนก่อน ไปซื้อปืนที่ไม่ถูกกับตัวเองมา
ทดลองยิงก็ก็ก็ติดทีมนะครับ
รูปแบบการฝึกซ้อมก็ตอนนั้นยังไม่มีโค้ชนะครับ
ช่วงที่ผมเข้ามาเนี่ยโค้ชที่เป็นชาวต่างประเทศเนี่ยกลับประเทศไป
ก็ได้แต่ไปศึกษาดูวิดีโอเก่าๆ

ก็ไปสั่งซื้อหนังสือปืนมาก่อน
หนาขนาดนี้นะครับก็มีกฎระเบียบว่า
เครื่องมือเครื่องไม้เป็นยังไงเครื่องดีดเป้าเป็นยังไง

ก่อนหน้านี้เราก็ทำกิจกรรมของประเทศมาหลายอย่างนะครับ
พอมีธงติดหน้าอกเข้ามาออกไปแข่งก็รู้สึกประหม่า
แรกๆก็คิดว่าง่ายนะครับ เพราะว่าเราอยู่ที่
ตอนที่เราคัดตัวปีที่สองเราก็ได้ที่หนึ่งเลยนะครับเราก็ได้ที่หนึ่งเรื่อยมา
หลังจากนั้นก็กลับมาคุยกับเลขาธิการสมาคมว่าอยากจะออกไปแข่งระดับโลก
อยากไปดูว่าฝรั่งเขาทำยังไง ทางพี่ใหม่รัฐการบุญนาคเนี่ยก็พี่ใหม่ก็โอเคนะครับ ถ้าอยากจะไปก็อนุมัติให้ไป
แต่พี่ใหม่เขาก็เป็นคนรุ่นใหม่ถ้าเปิดโอกาสว่าโอเคงั้นก็ต้องออกค่าใช้จ่ายเองนะผมบอกโอเคไม่เป็นไรผมออกออกไปลองดู
แว่นตาหรือแม้กระทั่งอาหารการกินการออกกำลังกายก็ไปจดจำ วิธีการต่างๆนานากลับมาใช้ก็ทำอยู่ประมาณสัก สามสี่ ปีนะครับ
ที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ยมันผมก็มี หลักคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าเราลองทำอะไรสักอย่างแล้วเราผิดหวังแสดงว่าเราทำอยู่
แต่ถ้าเราไม่ผิดหวังเลยคือเราไม่ได้ทำอะไรเลยก็ไม่ผิดหวัง
เพราะฉะนั้นการผิดหวังกับผมเนี่ยเป็นอะไรที่อยู่คู่กันมาตลอด
ผิดหวังแล้วเราก็เอามาเป็นบทเรียนแล้วก็วางแผนในการแก้ไขนะครับ
ส่วนใหญ่นักกีฬาเนี่ยจะคิดว่าตัวเองเก่ง คิดว่าของตัวเองถูกต้อง
แต่พอเราออกไปดูข้างนอกแล้วเนี่ยสิ่งที่เราไปลอกเลียนเข้ามา
เนี่ย ในความเป็นจริงแล้วมันมันไม่สามารถทำได้อย่างยั่งยืนนะครับ

แรกๆคือไม่เคยฝันว่าจะไปโอลิมปิกนะครับ
มันก็เป็นการโม้กันไปว่าเริ่มยิงปุ๊บนักกีฬาทุกคนอยากไปโอลิมปิก
แต่ว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมในการคิดเนี่ยต้องยังไง เราต้องพร้อมก่อน
ตอนนั้นก็มาดูสุทธิยาว่าโอเคเริ่มมาศึกษาว่า
การจะได้โควต้าไปเนี่ยมันต้องไปแข่งที่ไหนบ้าง
หรือจะได้ wild card ไปนะครับ
เป็นโอลิมปิกญี่ปุ่นที่ผมฝันละว่าปักธงว่าจะไปให้ได้
อย่าไปเอาระดับภูมิภาคเลยนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าแซมประเทศไทยมี you มาประจำเลย
มาสิบปีแล้วเนี่ยถ้า you อยากจะไปให้ถึงจุดสำเร็จเนี่ย
ก็สามปีก่อนที่จะได้โควต้าเนี่ยก็ก็เริ่มทำงานด้วยกันนะครับ
เริ่มให้เขามาสอน สิ่งแรกที่เขาทำก็คือว่า ทำปืนก่อน
ปืนเนี่ยทำให้สรีระได้กับเราพานท้ายต้องเท่ากับเรา
อะไรโช้คที่เคยเปลี่ยนสั้นยาวอะไรเอาออกหมด อันนี้คือจุดเริ่มต้นอันแรกก่อน
อันที่สองก็ เขาบอกให้ดูที่ตัวเราว่า อย่างที่บอกว่าเราขาดตรงไหนเราไปเสริมตรงนั้น
อะไรที่เราดีอยู่แล้วก็ทำให้มันแกร่งขึ้น แล้วก็ยิงเป้าบินเนี่ยมันเหมือนเหมือนเหมือนง่ายนะครับ
แต่ว่าจริงๆทำให้มันได้คะแนนโดยไม่ผิดเลยนี่มันยาก
ยิงแตกแล้วเนี่ยเอาให้มันละเอียดมากกว่านั้น เวลาแข่งเนี่ยมันจะได้มีมี margin เหลืออยู่
ก็เริ่มทำงานด้วยกันมา สอง ปีนะครับ แล้วก็ออกไปแข่ง
ครับก็ทำไปทีละทีละเป้านะตอนนั้นก็ไม่คิดอะไรมาก
สุดท้ายก็ มีคนที่ยิงได้คะแนนเท่ากันอันดับหกนะครับ ประมาณ แปด คน
ผมบอกผมไม่เอาละผมได้คะแนนได้ร้อยยี่สิบสองส่วนร้อยยี่สิบห้าเต็มร้อยยี่สิบห้า
ปกติสัก สี่สิบ นาที เพราะเครื่องเสียนะครับ เครื่องเสียแล้วเสียอีก
มันก็ยืนตากแดดไม่มีหลังคาเนี่ยอยู่ประมาณสักชั่วโมงครึ่ง
สุดท้ายจบลงมาก็ยังเพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้ว่าได้โควต้าไปโอลิมปิกนะครับก็ดีใจมาก
ในเมื่อได้โควต้ามาแล้วเนี่ยคนแรกของประเทศไทยและคนแรกของเป้าบินเนี่ย
มาวางแผนว่าจะทำยังไง จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการซ้อมยังไง
นะครับแล้วก็ต้องเตรียมร่างกายยังไงเตรียมมาเสร็จโอลิมปิกเลื่อน
นับถึงวันนี้เนี่ยประมาณ สอง ปีเกือบ สอง ปีครึ่งนะครับก็ยาวนานมากในการเตรียมตัว
มีหย่อนมีอะไรบ้างแต่ว่า ก็มีหลักคิดอันหนึ่งว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เราก็ต้องเตรียมรับสภาพให้มันให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโควิดเลื่อนไปอีกปีหนึ่ง
คนอื่นเขาก็เลื่อนเหมือนกันเราก็คิดในแง่บวกไว้ว่าเรามีโอกาสได้ซ้อม
หลายคนก็คิดว่าโอเคตตอนที่จะไปโอลิมปิกเนี่ยอายุ ห้าสิบเจ็ด แล้ว ถ้าเลื่อนไปอีกปีหนึ่งก็ ห้าสิบ
ผมก็คิดว่าเราก็ลองทำอีกสักตั้งหนึ่งว่าฝันที่เราได้แล้วเนี่ย
เราจะทำให้ดีที่สุดว่าถ้ามันเลื่อนเราก็ต้องยอมรับกับมัน
โอลิมปิกคือการเอาวัฒนธรรมของประเทศไปแสดงให้เขาเห็น
ผมก็คิดว่าเราไปทำให้ดีที่สุด แล้วก็ป้องกันตัวเราให้ให้ปลอดภัยที่สุดนะค
เนี่ยเดี๋ยวผลงานมันก็จะออกมาเองครับ
สำหรับผมเนี่ยก็ เป็นความสำเร็จอันหนึ่งที่ผมตั้งใจจะทำไว้ตอนเข้ามานะครับ
ไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยผมก็ผมต้องทำให้ยากที่สุดไปก่อนนะครับ
แล้วก็ไปหามัน คติของผมคือฝันไปเรื่อยๆนะแต่ฝันไม่มีที่ที่สุด
ทุกคนทำได้นะครับ ผมคิดว่าทุกคนมีโอกาสทำในสิ่งที่ตัวเองฝันนะครับ
ถ้าเกิดว่าฝันเสร็จแล้วเรามีความหวัง

ไม่ใช่ฝันลมๆแล้งๆหรือว่าอะไร

ถ้าเกิดว่าเรามีความอดทนเรามีความตั้งใจ
แล้วเราก็ต้องมีความมุมานะ
แล้วก็อย่าย่อท้อ